ดูมวยเหรอฮะแต่มวยนี่เกิดขึ้นในรัฐสภา
ใช่ค่ะโอ้โหคณะกรรมาธิการชุดนี้
คนที่คอยติดตามเรื่องการเมืองอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับ
เอ๊ะทำไมคณะกรรมการชุดนี้ถึงตีกันบ่อย
มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ตกลงจะประชุมหรือจะเข้าไปถกเถียงกัน

ก็คือคณะกรรมาธิการปราบโกงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะ
มันมีข้อถกเถียงกันระหว่างนายศิระเจนจาคะ

กับนางปารีนาไกรคุบ นางสาวปารีณาไกรคุป นางสาวปารีณา
คุณผู้ชมไปดูช่วงที่นายศิระเขาของขึ้น
แล้วก็เขาเถียงกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กันนะฮะ
ท่านประธานทำไมท่านประธานว่าผู้หญิงว่าเหงือก
คำนั่นแหละที่คุณศิระเจนจาคะเขาพูด
ผู้ชายพูดกับผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไง

ระหว่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ก็ในฐานะประธานกับในฐานะกรรมาธิการ
มันเป็นผลสืบเนื่องมาจากกรณีที่นางสาวปรินาไกรคุบ
ทวงถามกรณีที่ทำไมคณะกรรมธิการไม่บรรจุเรื่องที่
นางสาวปรินาแล้วก็นายสนทิยาสวัสดีสมาชิกพักพลังประชาบรัฐ
ยื่นเรื่องตรวจสอบพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จำนวน เจ็ด ประเด็น
แล้วก็พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ในที่ประชุม
ก็ระบุถึงเหตุผลที่ไม่ยอมพิจารณา

โดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าอย่ามา

อย่ามาเผือกพูดจาแบบนี้กับผม

นางสาวปรินาโต้ตอบกลับ
ก็อย่ามาพูดจาต่ำแบบนี้กับดิฉัน
โอ้โหพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จึงสวนว่าก็คุณมันต่ำ

นี่นะฮะในที่ประชุมพูดกันแบบนี้
จนท้ายที่สุดมีการสั่งพักการประชุม

ปรากฏว่านายศิระไม่พอใจพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
นายศิราบอกว่าตอนที่เขาเถียงกันผมไม่ได้อยู่นะ

นึกว่าอยู่แต่ได้ยินเรื่องราวผมทนไม่ไหว
ผมก็เลยกลับมาย้อนถามท่านประธาน
ทำไมพูดคำว่าเสือกกับผู้หญิงแบบนี้
จนกลายเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาร้อนแรงปะทะคาบรมกัน
คณะกรรมาธิการคนอื่นบอกว่าเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายแล้ว

ไหนจะเรื่องนั่งโป๊ไหนจะเรื่องอะไรก็ไม่รู้
พอมาประชุมทีไรก็มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาแบบนี้
ทุกทีจะอยู่กันได้กันอีกนานแค่ไหนก็ยังไม่รู้เลย

โอ้เป็นคณะกรรมาธิการที่เรียกว่ามีสีสันเหรอ
มีโอ้สาดสีสันก็แล้วกัน
เออนะฮะเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวกันเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมครับก็เรื่องนี้นะฮะก็ทำให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ก็พูดกับนายศิระบอกว่าอยากพูดก็พูดไป
เดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นหลักฐานในการฟ้องกลับฐานหมินประมาทนะครับ
นายศิราออกมาเปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าว
บอกว่าตัวเขาเองไม่ได้อยู่ที่ประชุม

และสิ่งที่ทนไม่ได้คือท่านประธานไม่ให้เกียรติต่อสุภาพสตรี
ฟังเสียงนายศิระเจนจาคะระบายกับสื่อหน่อยฮะ

แล้วคุณเอ๋ไปพูดในเล่าให้ผมฟังว่า
ขอให้ประธานถอนคำพูดว่าเสื่อม
ท่านประธานไม่ไม่ยอมถอนคำพูดนะครับ
คนเรามันพลาดพันไปได้คำพูดนะครับ
แต่ในเมื่อรู้ตัวเองว่าวาจาไม่สุภาพกับสุภาพสตรี
นะครับก็ควรจะให้เกียรติสุภาพสตรีมากกว่านี้นะครับ
แล้วก็ควรจะถอนคำพูดหรือไม่

ว่าผู้ชายคนนี้ทำพฤติกรรมยังไงนะครับ

เมื่อเป็นลักษณะแบบนี้จะทำงานร่วมกันต่อไปได้หรือเปล่า

นายศิระบอกว่าคณะอื่นยังทำได้
ตอนทำงานกับนายปียบุตรแสงกระหนกกุลก็ทำงานได้
ประชาชนได้ประโยชน์ต้องยึดเสียงส่วนมาก
ทำตามกฎหมายแล้วก็ยึดระเบียบข้อบังคับ

ความคิดเห็นไม่ตรงกันคือระบอบประชาธิปไตยตอบมาแบบนี้กลาง
ใช่ก็จริงแล้วคุณศิราค่อนข้างปกป้องสิทธิสตรีเหมือนกันนะ
คราวก่อนที่คุณปรินามีเรื่องที่ดินคุณจิราก็เป็นคนรับหน้าแทน
เขาปกป้องกันนะสองคนนี้ปกป้องกันเขาก็อยู่พักเดียวกันนั่นแหละ
แต่คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าถ้อยคำที่ใช้ในฐานะประธานเอง
ในฐานะผู้ชายเองถือว่ามันไม่สุภาพ

ก็เลยกลายเป็นว่าคุณปรินาก็เดือดคุณศิราก็เดือดจนเดินเข้ามา
แล้วก็ต่อว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยแหละค่ะ
คุณศิระบอกว่าเป็นวาจาที่ล่วงลึก
ขณะที่ใช้คำว่าเสือกกับผู้หญิงมันไม่เหมาะสม
ก่อนหน้านี้นายภัยบูลนิติตะวันสสบัญชีราย
ชื่อพักพลังประชารัฐหนึ่งในคณะกรรมาธิการชุดนี้
ก็ได้แถลงยื่นยติด่วนต่อสภาพผู้แทนรัศดร
ให้พิจารณาถอดถอนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
พ้นจากตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการปปช.
หรือว่าชื่อเล่นก็คือคณะกรรมธิการปราบโกง
จากการนำเรื่องของการถวายสัตว์ปฏิญาณของนายยกรัฐมนตรี
เข้าพิจารณาในคณะกรรมาธิการชุดนี้
ของที่ประชุมให้ยุติพิจารณาในเรื่องนี้
ยังเป็นเรื่องวุ่นในคณะกรรมาธิการชุดนี้อยู่
คณะกรรมธิการชุดอื่น เขาเรียบร้อยเหรอ?

อาจจะมีหยุ่มหยิมทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง
แต่ว่า คู่นี้เป็นคู่เด็ดคู่นี้เป็นคู่เด็ดไง เขาเรียกว่า

หลายคนก็รู้ว่าวาจาที่ใช้ท่าทีมัน

อะไรอย่างเงี้เนอะส่วนคุณปรินาเองก็ไม่ยอมเหมือนกันไง